มีกิจกรรมดีๆของทางด้านของกรมกิจการเด็กและก็เยาวชนด้วยนะคะ
ที่ได้นำเด็กและเยาวชนในความอุปการะจากสถานรองรับสี่แห่ง
เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำดีเพื่อพ่อหลวงค่ะ
ด้วยการไปเก็บขยะที่บริเวณท้องสนามหลวง
นี่เป็นภาพบรรยากาศบริเวณท้องสนามหลวงของเมื่อวานนี้
ทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้พาเด็กมาร่วมกิจกรรมเยาวชนจิตอาสาทำดีเพื่อพ่อหลวง
นายไมตรีอินทุสุดปลัดกระทรวงพมเปิดเผยว่า
ช่วงวันหยุดระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้า
ว่าจะมีประชาชนจำนวนมากกว่าที่เดินทางมาร่วมถวายสักการะ
ซึ่งทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้นำเด็กและเยาวชนในความอุปการะ
จากสถานรองรับสี่แห่งมีผู้ปกครองสถานสงเคราะห์และเจ้าหน้าที่
รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน พร้อมด้วยเยาวชนจิตอาสาจากทุกภาคส่วน
ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาดังกล่าว ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
ที่จุดบริการประชาชนพมเพื่อพ่อหลวง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณสนามหลวงตรงข้ามวัดมหาธาตุ
เราลองไปฟังเสียงน้องๆที่มาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสากันดูค่ะ
ถือเป็นการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน

และน้อมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ